พามาดูเรื่องนี้ค่ะคือคนใจดีคนใจบุญนั่นแหละ

ท้ายตลาดเนี่ยมีเป็นเพลิง มีอาหาร มีน้ำให้เรียบร้อยเลยคุณผู้ชม
เนี่ย ที่เขามอง ไปแล้วเห็นเป็นเพลิงเพลิงแบบเนี้ยนี่เหรอเพลิงนี่เหรอ
ให้ใครอยู่อะให้คนไร้บ้านเหรอ
เนี่ยดูแบบมีอาหารมีน้ำอะไรให้หลบแดดหลบ

หลบแดดเห็นไหมเป็นเหมือนกับแบบเป็นเอาหลังคาสาหลังคาศาลา เออเอามาตั้งไว้ ครับ

ดูสิข้างในก็จะมีผ้าปูแล้วแบบหมามันก็รู้นะ

ใช่มันก็เข้าไปนอนอยู่แบบนี้ค่ะ
เพราะว่านักข่าวของเราไปตรงท้ายตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่
ที่ชุมชนบ้านเตาถ่านที่สัตหีบชนบุรี
ชาวบ้านก็เห็นแหละว่าแบบมันเหมือนกับเป็นเพลิงอะ
เป็นซุ้มเป็นอะไรอยู่ตรงท้ายตลาดเนี่ย
ซึ่งจริงตรงนั้นมันเป็นที่ดินว่างเปล่า
แล้วนักข่าวของเราพอไปดูก็อ๋อเจอเป็นเพลิงขนาดเล็ก

นอกจากนั้นเนี่ยก็มีพวกป้ายไวนิลมาบ้างหลังคาสารา
แต่ก็เห็นแก๊งน้องหมาเนี่ยอยู่เป็นสิบตัวเลยค่ะดูสิ
กระจายกันนั่งหลบแดดหลบฝนอยู่ตรงเพลิงแบบนี้
แล้วก็มีน้ำดื่มมีอาหารหมาแบบอาหารเม็ดน่ะ
เทใส่ถาดใส่จานเอาไว้ให้มันกินด้วย
ก็เจ้าของเนี่ยที่เขา เป็นเจ้าของที่ดินโอ้นี่

แล้วเขาก็เลยให้มันได้มาหลบแดดหลบฝนให้ได้มากินข้าว

ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาหรือสงสัย
ว่าจุดนี้เป็นที่อยู่อาศัยของคนหรือสัตว์นะครับ
ในวันนี้ผมก็ได้ลงพื้นที่มาหาความจริงให้กับทุกท่านแล้วนะครับ

ถูกสร้างขึ้นอย่าง น่ารักนะครับ
เป็นที่อยู่ของสัตว์ข้างในมีฟูกที่นอนอย่างดี

เห็นไหม เออ ใจบุญดี ดี มีมีเสียงหมาให้ฟังไหม?

มันร้อนดอมเลยไม่ได้เห่า
พี่รู้ดีจังเราเจอผู้อาศัยท่านแรกแล้วนะครับ